พูดถึงเรื่องของการขอไปขอพรไอ้ไข่ไหมคะ

ไปกันเถอะค่ะที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีคนเนี่ยนะโชคดีได้โชคได้ลาบเยอะแยะเลย
คุณผู้ชมค่ะอย่าว่ายังไงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นเลยนะคะ

เพราะว่าที่วัดตะครอลาศหมู่สิบตำบลสำรงชัยอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
บอกเลยว่าชาวบ้านพากันมาเยอะมากเลยค่ะ
หลังจากที่พระอธิการชันชัยวิจาโรเจ้าอาวาสวัดตระคอราชนี่นะคะ
ได้ทำพิธีเปิดเนธไอ้ไข่
วันที่ทำพิธีนั้นชาวบ้านก็มาร่วมพิธีกัน
เขาไม่ได้กลับไปมือเปล่าได้โชคกลับไปด้วย
ก็เลยมีเสียงร่ำลือหนาหูว่าไอ้ไข่ที่วัดตะเคราะห์ลาดแห่งนี้ให้โชค
จากนั้นมาชาวบ้านไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล
ก็เดินทางมาขอโชคขอลาบไม่ขาดสายเหมือนกัน
ทางวัดก็เลยจะเตรียมสถานที่ให้ชาวบ้านเขามากันได้อย่างสะดวก
โดยได้นำไอ้ไข่มาไว้ที่สาราหลังเล็ก
อยู่ใกล้กับสระน้ำของทางวัด
อยู่ใกล้กับต้นกล้ามปูใหญ่ที่ให้ร่มเงา
อากาศเย็นสบายเห็นไหมมีเก้าอี้มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย
ชาวบ้านก็มากราบไหว้จุดทูปขอพร
แล้วก็ถวายเงินธนบัตรให้ไอ้ไข่

ใครอยากจะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว
ที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์

อาจจะไหว้พระทำบุญสักการะ

สนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาก็ว่ากันไป
แต่ถ้าใครอยากจะไปเห็นไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้ก็ไม่ว่ากัน